เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่เกิดจากพิษของยาเสพติดพิษของยาบ้าอีกแล้วครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดชุมพรค่ะคุณผู้ชมคะเป็นผู้ชายคนหนึ่งหลอนยา
หลอนยาเสพติดแล้วไปทะเลาะกับเมียของตัวเขาเองไม่พอออกจากบ้านไปทำร้ายเพื่อนบ้านอีก
คุณผู้ชมคะแล้วกล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพไว้ได้ ชัดเจนทีเดียวค่ะครับ
โอ้โหนี่เหตุการณ์ชุนละมุนเลยนะคะผู้ก่อเหตุคนนี้ค่ะ ครับ
เดินเข้ามาภายในบ้านของเพื่อนบ้านนะคะแล้วก็มาก่อเหตุชกต่อยคนที่อยู่ในบ้าน
จังหวะชุนละมุนกันเมื่อสักครู่นี้ก่อนจะออกไปนะคะเดี๋ยวย้อนเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่ที่แน่ล่ะกล้องวงจรปิดอะดูสิจับภาพชัดทีเดียวค่ะครับ
เป็นกล้องหน้าบริษัทขนส่งแห่งหนึ่งที่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร
คนร้ายเนี่ยหลอนยาออกมาวิ่งไล่ทำร้ายชาวบ้าน
คนก่อเหตุเสื้อป้ายสีแดงเห็นไหมคะไม่ได้ใส่เสื้อนะนี่วิ่งออกไปแล้ว
กางเกงตัวเดียวเท่านั้นแหละปรีเข้ามาก่อนจะไปทำร้ายเจ้าของบ้านเขาเนี่ย
ยกมือไหว้ก่อนนะคะ ยกมือไหว้เจ้าของบ้านก่อน ครับ
แล้วก็ไล่ชกต่อยคนในบ้านจนต้องเข้ามาช่วยกันชุนละมุนแบบเมื่อสักครู่อะค่ะ
สุดท้ายเนี่ยต้านแรงไม่ไหวก็วิ่งออกไปเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนสี่ทุ่มของวันที่สิบเจ็ด
พฤศจิกายนค่ะเจ้าของบ้านเขาก็เลยเอาคลิปนี้เนี่ยมาเตือนภัย
เอามาโพสต์เอาไว้แล้วก็บอกว่าสมัยนี้ยาเสพติดมันถูก
คนแบบนี้ก็เยอะฝากพี่น้องหลังสวนระวังระวังกันด้วย
คนร้ายบอกกับตำรวจบอกว่ายังไงรู้ไหมคุณบอกว่ายังไงครับ
บอกว่าอยากเจ็บตัว อยากเจ็บตัวอ่าอยากเจ็บตัว
บอกตำรวจว่าอยากจะเจ็บตัวคือถ้ามีอาวุธเนี่ยนะ
เขาตั้งข้อสังเกตบอกเนี่ยมีความรู้สึกแบบนี้อยากจะเจ็บตัวเนี่ย
ถ้ามีอาวุธเนี่ยมันไม่ร้ายแรงไปกว่านี้เหรอ เออ นั่นสิครับ
อยากให้ตำรวจเอาคนพวกนี้ไปดำเนินคดีด้วย
เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้ค่ะ
กับเจ้าของคลิปนะคะนางสาวนพรัตน์นุ้ยแท่นอายุยี่สิบแปดปี
เธอเล่าว่าคนร้ายเนี่ยหลอนยาทะเลาะกับเมียออกจากบ้านมาไล่ทำร้ายเพื่อนบ้าน
บ้านของเธอเนี่ยอยู่ห่างจากบ้านเพื่อนบ้านอยู่ห่างจากบ้านคนร้ายเนี่ยไปสักประมาณร้อยเมตร
ตอนเกิดเหตุคนร้ายเดินเข้ามายกมือไหว้ขอโทษก่อน
แล้วก็พุ่งเข้าไปชกต่อยคนที่เป็นพี่ชายก่อน
จากนั้นมาต่อยพ่อของเธอต่อค่ะแล้วก็ยกมือไหว้ต่อยเสร็จพูดขอโทษอีกนะ
เสร็จแล้วก็เข้ามาชกอีกรอบนึง รอบเนี้ยพ่อเธอล้มหัวแตกไปเลยอะค่ะ
อืม จากนั้นก็เกิดการชุลมุนกันอย่างที่เห็นในคลิปแล้วคนร้ายก็กลับบ้านไป
มันน่าเจ็บใจตรงไหนรู้ไหมคุณ ตรงไหนครับ?
หน้าตาเฉยอะนะคะ สุดท้ายทั้งพ่อทั้งพี่ชายเนี่ยบาดเจ็บนะคะ
โดยเฉพาะพ่อเนี่ยเย็บไปถึงสี่เข็มเลยก็ต้องพาตัวนำส่งโรงพยาบาลแล้วค่ะ
ฟังเสียงเธอเล่าเหตุการณ์ค่ะ ชายคนนึงค่ะถอดเสื้อมาเลยแล้วก็เดินมาแล้ว
ยกมือไหว้แล้วบอกว่าผมขอโทษนะครับเราก็ไม่ได้ตั้งตัวใช่ไหมคะ
นึกว่าแบบเขาจะแบบมาขอความช่วยเหลืออะไรอย่างนี้
แล้วก็เขาก็ชกเลยเขาอะเดินบริเวณหน้าบ้านนะคะ
ในช่วงเย็นข้างอยู่แบบนี้เมื่อวานหลายรอบแล้ว
ตำรวจก็ถามว่าทำไมทำเขาบอกเขาอยากเก็บตัว
เขาอยากเจ็บตัวเขาบอกแค่นี้เขาทะเลาะกับเมียเขาบอกเขาอยากเจ็บตัว
อะไปแจ้งความแล้วตำรวจว่ายังไงทีนี้เรื่องของคดีความเนี่ยนะคะ
พันตำรวจโทวิทยาสับประสานพนักงานสพพนักงานสอบสวนสภหลังสวน
ก็บอกว่าคือนำกำลังไปจับตัวคนร้ายตอนนั้นเนี่ยนะ
พอไปถึงเนี่ยเห็นคนร้ายกำลังทะเลาะกับพ่อเลี้ยงแล้วก็เมียอยู่ในบ้าน
ในมือตอนนั้นเนี่ยถือมีดอยู่ตะโกนตลอดเวลาเลยอะ
อยากเจ็บตัวอยากเจ็บตัวโอ้โหเจ้าหน้าที่ไปถึงก็ต้องไปเกลี้ยกล่อมอยู่นานเลยนะคะ
กว่าจะพาตัวมาสงบสติอารมณ์ในห้องขังได้ทีนี้ไปตรวจสอบประวัติของนายคนนี้
พบว่าเคยมีประวัติเสพยาเสพติดมาก่อนเคยถูกนำตัวไปไปบำบัดมาแล้ว
แต่ก็หวนกลับมาเสพยาอีกวันเกิดเหตุคนร้ายสารภาพอะ
ว่าเสพยาเสพติดเข้าไป สุดท้ายตำรวจแจ้งข้อหาเสพยาเสพติดนะคะ ครับ
ส่วนคดีทำร้ายร่างกายเนี่ยเดี๋ยวรอผู้เสียหายนำผลตรวจร่างกายมาประกอบสำนวนก่อน
ตำรวจบอกอีกตอนนี้ยาบ้าเนี่ยมันราคาถูกมาก
สี่เม็ดร้อยเข้าถึงง่ายจ่ายเงินซื้อน้อย
แต่ว่าได้ยาหลายเม็ดออกกฎหมายมาบังคับใช้ก็ไม่ได้
มันไม่สอดคล้องกับสภาพสังคมที่แท้จริงนี่คือคำบอกเล่าของพันตำรวจโทวิทยาบอกเลยนะคะ
ว่าตอนนี้ปัญหายาเสพติดเนี่ยมันหนักหนาจริงๆล่ะค่ะ อืม
งานนี้เจ็บหลายคนเลยนะครับเกิดจากยาเสพติด